คุณผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับแมวนะครับซึ่งมีเจ้าของเนี่ยเลี้ยงแมวตัวนี้ไว้
แล้วก็เป็นแมวที่สวยเลยแมวมีเจ้าของแต่ว่ามันหลุดออกไปจากบ้านนะฮะ
แล้วก็ชาวบ้านข้างเคียงเขาแจ้งนะว่าแมวตัวนี้ไปไล่กัดชาวบ้าน
ทำให้กู้ภัยเนี่ยต้องมาจับแมวตัวนี้แต่ปรากฏว่ากู้ภัยดันจับแมวตัวนี้แล้วเอาไปปล่อยป่า
อันนี้คือสิ่งที่ทางเจ้าของแมวเขาโพสต์เรื่องราวไว้บอกกู้ภัยทำไมเอาแมวไปปล่อยป่า
ปล่อยไว้ตรงไหนไม่รู้แล้วตอนนี้เจ้าของพยายามหาเจ้าแมวตัวนี้
เพื่อจะเอากลับมาสู่อ้อมอกให้ได้เพราะเขารักเหมือนเป็นลูกเหมือนเป็นคนในครอบครัว
สุดท้ายปาฏิหาริย์ไม่มีจริงนะฮะเขาไปตามหาแมวแล้วพบว่าแมวตายแล้วนะฮะคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ

นี่แหละครับเจ้าของก็คือคุณบีมนะคุณตามหาเจ้าแมวตัวนี้ก็คือน้องเจ้าสัว
ตามอยู่วันสองวันแล้วหาไม่เจอแต่สุดท้ายนะฮะกลับมาตามตรงจุดเดิม
ซึ่งก่อนหน้านี้เธอบอกว่าเธอมาจุดนี้แล้ว
ไม่เจอเจ้าสัวนะฮะแต่ครั้งนี้มาเจอเป็นซากของเจ้าสัว
แมวพันธุ์อเมริกันช็อตแฮร์ที่เธอรักเหมือนลูกแท้
เหมือนสมาชิกในครอบครัวเลยนะครับ
เสียใจอย่างมากที่เจ้าสัวมาตายอย่างน่าอาณาจแบบนี้นะครับ
เรื่องต้นยังไม่ทราบสาเหตุการตายของเจ้าสัว
แต่ว่าตัวเจ้าสัวมันอยู่ในสภาพตัวเปียกแล้วก็เปื้อนโครน
ร่างกายไม่มีบาดแผลนะคุณนะ
แต่ว่าจุดที่พบซากเจ้าสัวเนี่ยโดยรอบเนี่ยพบรอยเท้า
คล้ายกับรอยเท้าของสุนัขอยู่ทั่วบริเวณเลย
แต่ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าเจ้าสัวถูกสุนัขกัดจนตายหรือไม่
แต่ดูจากเบื้องต้นนะคุณคือร่างกายมันไม่มีบาดแผล
ก็ไม่รู้ว่าตายยังไงหรือว่าจมน้ำจมท่า
หรือว่ามีใครเอาซากเจ้าสัวมาทิ้งไว้ตรงนี้อีก
อันนี้ยังเป็นความสงสัยของทางเจ้าของแมวนะครับ
เหตุการณ์นี้มันเริ่มต้นมาจากกรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
ก็คือคุณบีมนี่แหละฮะได้โพสต์เฟซบุ๊คเมื่อวันที่
พฤศจิกายนที่ผ่านมา สอง วันที่ผ่านมานะครับ
เธอบอกว่าเดินทางไปต่างจังหวัด
ระหว่างนั้นเจ้าสัวแมวของเธอหลุดออกจากบ้านที่เลี้ยงไว้
แล้วมันเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นแหละฮะในพื้นที่ชุมชนนั่นแหละครับ
จนกระทั่งมีคนในหมู่บ้านมาเห็นแล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยให้มาจับแมวหน่อย
โดยบอกว่าไม่กล้าเข้าไปจับเอง
แล้วก็ถูกแมวมันกัดแมวมันไปไล่กัดคนอื่นด้วย
ทีนี้ล่ะครับกู้ภัยแห่งหนึ่งก็มาจับแมวไป
มาตามหาแมวมาจับได้แล้วจับใส่กระสอบ
แล้วก็เหมือนจับตัวเงินตัวทองคุณจับงู อะไรอย่างนี้ ค่ะ
เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่ทีนี้แมวเลี้ยงแบบนี้ทำไมกู้ภัยถึงเอาไปปล่อยสู่ธรรมชาติ

เออนะครับหลังจากที่คุณบีมกลับมาถึงบ้าน
แล้วทราบว่าเจ้าสัวแมวของเธอถูกนำไปปล่อยป่า

ขอให้กู้ภัยอธิบายหน่อยชี้แจงหน่อยบอกจุดหน่อย
ว่านำเจ้าแมวตัวนี้ไปปล่อยป่าตรงไหน
เพื่อที่ตัวเธอเองจะได้ออกตามหา
ซึ่งเขาบอกว่าต้องมีการแบบโอ้โหพูดคุยกันอยู่นาน
ขอร้องกันอยู่นานกว่ากู้ภัยจะยอมบอก
คือคุณบีมเธอก็ถามไปทำไมถึงเอาไปปล่อยป่า
แมวเลี้ยงนะเนี่ยแต่กู้ภัยก็อ้างไว้แบบนี้
บอกว่าจะไปรู้ได้ไงว่าแมวเลี้ยง
แมวได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามันไปกัดคนอื่น
แล้วถ้าเป็นแมวเลี้ยงแต่ทำไมคุณถึงไม่ใส่อะไรนะ

ไม่งั้นก็ต้องเอาไปปล่อยแบบนี้แหละครับ
คุณบีมเจ้าของแมวนะฮะพอได้รับรู้เรื่องราวว่า
กู้ภัยเอาไปปล่อยป่าตรงนี้เธอก็ออกตามหานะ
ออกตามหาตั้งแต่เช้าจนมืดจนค่ำ
เช้ารุ่งขึ้นอีกวันก็ออกตามหาอีก
จนกระทั่งช่วงเย็นไปพบซากของเจ้าแมวตัวนี้
อยู่ในสภาพที่น่าเวทนายิ่งนักนะฮะ

แล้วเธอก็สงสัยบอกว่าก็มาค้นหาตรงจุดนี้แล้ว

แต่ย้อนกลับมาหาซ้ำตรงจุดเดิม

ก็เลยกลายเป็นข้อสงสัยหลายอย่างนะครับ
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ชาวเน็ตก็พากันเข้าไปถล่มเพจกู้ภัย
ที่นำแมวไปปล่อยป่า
แต่ก็มีถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน
แล้วก็เป็นการแสดงความคิดเห็นที่ค่อนข้างรุนแรงด้วยเหมือนกัน

ขอให้ทุกท่านเข้าใจกู้ภัยในการทำหน้าที่ด้วย
ตั้งแต่เช้าจนบ่ายสามพอมันหลุดมา
โทรมาแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับหน่อย
เพราะมันไปกัดคนทำให้ชาวบ้านเขากลัว
ทางกู้ภัยเห็นว่าแมวมันไม่มีปลอกคอ
ก็เลยคิดว่าไม่มีเจ้าของ
เพราะถ้าหากแมวมีเจ้าของจริงทำไมไม่ใส่ปลอกคอ
จะได้โทรศัพท์ไปแจ้งได้ให้มารับแมว
ส่วนแมวก็นำไปปล่อยไว้ใกล้บ้าน
ไม่ได้ปล่อยป่าอย่างที่ถูกกล่าวอ้าง

คือใกล้กับบ้านของเจ้าของแมวนั่นแหละ ค่ะ

เพื่อเลี้ยงดูหมาแมวเพื่อรอเจ้าของมารับ
ส่วนบางคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน
บอกว่าโอ้โหอย่างนี้ถ้าไปจับตัวเงินตัวทองจับงู
แล้วก็ต้องรอสิต้องเลี้ยงมันไว้สิ
รอว่าใครจะมาแสดงตัวเป็นเจ้าของ
กู้ภัยก็ทำงานเหนื่อยโปรดเห็นใจโปรดเข้าใจกู้ภัยซะด้วย

และที่แรงก็คนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นต่อ
บอกว่าระวังนะเดี๋ยวกู้ภัยจะโดนทัวร์ลงโดนสองแถวลง
ก็มีคนมาตอบบอกมาเลยครับไม่กลัวครับอะไรประมาณนี้
มันก็เลยกลายเป็นการโต้เถียงโต้แย้งกันไปนะฮะ
ทีนี้ครับชาวเน็ตก็เข้าไปโจมตี
เกี่ยวกับเรื่องที่กู้ภัยเอาแมวเลี้ยงไปปล่อยป่า
โจมตีแบบหนักไม่หยุดไม่หย่อนเหมือนกัน
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมกู้ภัยนะฮะได้ชี้แจงออกมา
เมื่อสัก สามชั่วโมงที่ผ่านมาโอ้โหชี้แจงยาวเหยียดแบบนี้เลย
โอ้โห คุณดูสิชี้แจงยาวมากๆเลยนะครับ
ก็ทางกู้ภัยก็อธิบายนะฮะบอกว่า
พอเข้าไปเพื่อจะจับแมวได้รับแจ้งจากประชาชนแล้ว
นะครับเพราะประชาชนเขาเดือดร้อนแมวมันจะกัดประชาชน
พอน้องอาสากู้ภัยไปถึงเจอสภาพแมวมันเปียกน้ำแล้ว
และแมวยังดุยังขู่จะกัด
เพราะตกใจหรืออะไรก็ไม่รู้จึงดำเนินการใช้กระสอบคลุม
แล้วก็จับออกมาให้แต่แค่น้องอาสาผู้นี้
มีเจตนาที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนที่อยู่ตรงหน้าแค่นั้นเอง
น้องก็ยอมรับว่าแยกพันแมวไม่ออกหรอก
เพราะเป็นแมวพันธุ์ดีพันธุ์สวยพันแพงหรือเปล่า
เพราะไปเจอคือสภาพแมวมันเปียกน้ำมันก็ดูมอมแมม

เพราะว่าเจ้าของบ้านที่เขาแจ้งให้กู้ภัยมาช่วยจับแมวเนี่ย
เขาฉีดน้ำไล่เพราะกลัวแมวมันจะมากัด
พอจับน้องเขาได้อาสาก็ถามว่าจะให้ผมเอาไปไว้ที่ไหน
ทางเจ้าของบ้านนั้นก็แจ้งบอกว่าเอาไปปล่อยเลย
เอาไปปล่อยให้ห่างจากบ้านป้าเนี่ยป้ากลัวนะครับ
ซึ่งตรงนั้นมันเป็นป่าย่าเลยหมู่บ้าน
แล้วก็ทางกู้ภัยก็เลยไปปล่อย
เชื่อว่าถ้าแมวมันมีเจ้าของจริงมันคงจะเดินกลับบ้านได้
กู้ภัยเขาคิดแบบนี้อาสากู้ภัยคิดแบบนี้นะครับ
แล้วก็พอเจ้าของแมวรู้ว่าแมวหายไป
ก็มีการถามถ่ายในไลน์หมู่บ้าน
จนกระทั่งขอเบอร์น้องอาสาที่จับแล้วก็โทรคุยกัน
แล้วก็น้องเขาไม่อยู่น้องเขาออกไปทำงานแล้ว
ก็เลยไม่ได้มาช่วยดูว่าเอาไปปล่อยไว้ตรงไหน
คือเขาก็บอกไว้แบบนี้คือเขาไปทำงาน
ไม่ได้ตั้งใจที่จะหลบลีหนีไป ไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ช่วย
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่เขาก็ชี้แจงออกมาไปเรื่อย
เราทำงานช่วยเหลือคนมาก็เยอะนะครับช่วยเหลือชีวิตมามากมายนะฮะ
แต่ว่าด้วยน้องอาสาคนนี้นะครับอาจจะตัดสินใจพลาด
แมวไปปล่อยตามคำสั่งของเจ้าของบ้านที่เขาโทรมาแจ้ง
และเจ้าของบ้านคนนั้นเขาเดือดร้อนอยู่
แล้วก็เขาบอกให้ไปปล่อยป่าน้องอาสากู้ภัยก็อาจจะพลาดตรงนี้

ก็น้อมรับความผิดพลาดตรงนี้ไว้ทางกู้ภัยบอก

ก็ต้องนำไปเป็นบทเรียนนะคะครั้งต่อไปหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกนะคะ
ลองคุยกันดูนะคะว่ามีทางออกยังไงได้บ้างทั้งฝั่งเจ้าของแมวแล้วก็ฝั่งกู้ภัย
คือตัวกู้ภัยเองก็บอกว่าขอโทษแล้วก็อย่าเหมารวมกู้ภัยเลยนะฮะ